ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ฮะเรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ
เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเพิ่งออกรถมาได้สี่เดือนนะ
คุณเข็มมาสอนบ้านอยู่ที่ทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช
ก็เอารถไปล้างร้านคาแคร์
เขาจะมีแบบไอ้แท่นใหญ่ ต้องยกขึ้น จะได้ฉีดข้างล่างได้ง่าย
ปรากฏว่าเจ้าของร้านคาแคร์มาถอยรถให้เองเลยฮะ
ขับขึ้นไปปุ๊บพุ่งไปนู่นเลย เอ โอ้โห แล้วดูสภาพรถ
รถใหม่เอี่ยมมาสี่เดือนอะ ถูกต้องแล้วเจ้าของรถที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
นี่เห็นไหมอืมเอาขึ้นไปเนี่ยจะได้ล้างอัดฉีดเนี่ยหือ
ค่ะพุ่งไปนู่นนะฮะเจ้าของรถที่เป็นผู้หญิง
ต้องถือว่าเขาก็ใจดีมากนะ บางคนเนี่ยคงต้องบอกว่า
คุณต้องซื้อรถรับผิดชอบให้ผมผมต้องเอาคันใหม่
อยู่ดีดีผมจะเป็นรถแบบเจอแบบนี้ได้ยังไงอะแต่เจ้าของรถเขาบอกอ่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้ประกันชั้นหนึ่งก็ว่ากันไปซ่อมเสริมอะไรกันไป
แต่ระหว่างที่ต้องซ่อมรถเนี่ยไม่รู้ว่ากี่วันกี่เดือน ขอให้รับผิดชอบด้วยการหารถมาให้ใช้ระหว่างซ่อม
อืม แต่เจ้าของคาแคร์กลับเงียบหายไป ไม่เอารถมาให้ใช้ระหว่างซ่อมนะครับ
เธอก็เลยโพสต์เรื่องนี้ลงในสังคมออนไลน์ว่าทำไมไม่รับผิดชอบปิดร้านหนีด้วยซ้ำนะครับ
เรื่องนี้นะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คุณภูริพัฒน์ไปที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

เธอบอกว่าออกรถมาได้สี่เดือน
วันเกิดเหตุเอารถไปล้างที่คาแคร์อยู่ใกล้บ้านวันเกิดเหตุคือยี่สิบหกธันวาคม
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เอารถไปล้างที่คาแคร์แห่งนี้
ระหว่างล้างรถเธอก็นั่งรอก็ทำงานไปด้วยนะครับ
โดยเจ้าของคาแคร์เป็นคนมาขับรถของเธอขึ้นบนแท่นล้างด้วยตัวเองนะฮะ
แต่ตอนขับขึ้นไปนู่นเลยฮะ พุ่งเข้าไปนู่นเลยครับ
หัวทิ้มไปที่พุ่มไม้ตกลงข้างล่างเลยฮะ
นั่งดูอยู่ อ่าพอสักพักเขาก็ขับขึ้น ไอ้ตรงนั้นนะคะสแตนข้างบนนะคะ อ่า
ตอนที่ขับขึ้นเนี่ยตอนที่มันพุ่งลงเนี่ยพี่ไม่เห็น
แต่เห็นอีกทีคือมันปักลงไปแล้ว ตั้งโครม ปักลงไปแล้ว
คือแบบได้แต่นั่งร้องไห้ ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียวเลย
แล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรนะเวลานั้นเงียบเป็นเจ้าของคาแคร์เองค่ะ

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบนะ
ก็เนี่ยฮะทางเจ้าของรถบอกว่าทางเจ้าของคาแคร์บอกว่าก็จะรับผิดชอบ
ก็ตกลงเจรจากลายเกลี่ยกันนะครับ
ตอนแรกเจ้าของบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเสียหายให้แล้วก็จัดรถให้ระหว่างซ่อม
แต่เธอก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ตรงจุดนี้เนี่ยที่คุณภูริพัฒน์ไปดูอะเธอก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็เรื่องของค่าเสียหาย
เรื่องของการซ่อมก็เคลมประกันอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วกัน
แต่ระหว่างนี้หารถให้ด้วย ลงบันทึกประจำวันกันไว้ที่สพกระปางแล้ว
ในพื้นที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานแต่เรื่องมันไม่จบก็เพราะว่า
ผู้ที่เป็นเจ้าของคาแคร์หายไปเลยฮะไม่มารับผิดชอบ
ไม่หารถมาให้ใช้ระหว่างซ่อมถามไปก็ผลัดวันประกันพรุ่ง
ไม่พยายามที่จะเข้ามาหาเรา
เราติดต่อก็ไม่รับส่วนใหญ่ไม่รับ ส่วนใหญ่อะ

โทรมาเองครั้งหนึ่งก็คือวันเสาร์อ่าพอเขาบอกว่าวันเสาร์ไม่ได้เป็นวันอาทิตย์พอถึงเวลาวันอาทิตย์ โทรไปไม่รับ
จะไม่รับ คาแคร์ก็ปิด คาแคร์ก็ปิด ก็ตามตัวไม่ได้ ไม่ได้ มันเป็นคดีแพ่ง
คุณนัดเรามาหลายรอบแล้วคือตอนนี้คำพูดที่พูดมาเนี่ย
มันไม่น่าเชื่อถือแล้วลองกลับกันดูไหม
แบบนี้ใจเขาใจเราอุบัติเหตุมันเกิดได้
แต่เราก็บอกเลยว่าเราต้องมาช่วยกันแก้ปัญหา อ่า ช่วยเยียวยาความรู้สึกเราให้มากกว่านี้หน่อย
ในวันที่เราลำบากไม่มีรถไปทำงาน
ตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาฮะเธอก็ไม่มีรถใช้เนี่ยครับระหว่างที่คุณภูริพัฒน์กำลังคุยกับคุณรัฐพิมพ์เจ้าของรถอยู่นะฮะ
ก็คุยกันอยู่ที่บ้านของเธอเนี่ยมีโทรศัพท์จากตำรวจสพกระปางมาครับ
บอกว่าเจ้าของคาแคร์เนี่ยเขามาแจ้งความดำเนินคดีคุณนะ ฐานหมิ่นประมาทที่ไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก
ยังไงก็มาเจรจากันที่โรงพักกันแล้วกัน คุณรัฐพิมพ์ก็เลยไป
เหตุการณ์มันเป็นยังไงเนี่ยครับไปถึงก็เจอกับเจ้าของคาแคร์นะฮะ
เป็นผู้หญิงนะฮะ คนนี้ฮะ เสื้อส้มเนี่ยนะครับ ก็ ทางเจ้าของคาแคร์ก็ไม่ค่อยพอใจ
ที่มีการไปโพสต์ลงในโซเชียลบอกว่าทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามว่าเออแล้วตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงล่ะพี่
พี่ก็ชี้แจงมาไหมจะได้เป็นการให้ข้อมูลทั้งสองด้าน
แต่ถามยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมพูดบอกไม่เอาไม่อยากพูดเบื่อนู่นนี่นั่น
ไม่ขอพูดไม่ขออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ยอมพูดจนได้นะฮะ
เธอบอกว่าไม่ใช่ว่าเธอจะไม่รับผิดชอบแต่ตอนนี้คือกำลังหายืมรถมาให้
หายืมรถมาให้กับผู้เสียหายใช้ ที่ติดต่อไม่ได้หายไปเนี่ย
ก็เพราะว่าโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ
พี่อยากจะชี้แจงอะไรไหมยังไงไหม ตามไปเจ้าเรื่องเดิมนี้ถ้ารู้ว่า รับผิดชอบตรงไหนจ๊ะก็โทรข้อหามาให้ ที่ไปปากเปล่าประกาศว่าเราเออไม่รับผิดชอบเราก็รับผิดชอบอยู่ให้ทุกอย่าง
มันไม่ค่อยมีสัญญาณกันเนอะ
แต่เราแต่เราก็หารถมาให้เขาอยู่
ค่ะเราก็หารถให้เขาอยู่
ไม่ใช่ว่าเรานิ่งเฉยเราก็ทำทุกวิถีทางตั้งแต่วันเกิด

อ่าเอิญหาเอิญไปซื้อรถไอ้เขาติดต่อเขา
จนเมื่อช่วงบ่ายก็เจรจาตกลงกันได้
เขาก็ไปหาหยิบยืมรถมาให้ผู้เสียหายใช้ระหว่างรอซ่อมได้
แล้วทางผู้เสียหายเขาก็จะลบโพสต์ต่างออกให้
ที่เหลือก็รอรถซ่อมแล้วกลับมาใช้เหมือนเดิม

จริงเพราะว่าซ่อมไปมันก็ไม่ได้เหมือนของใหม่ไง
มันคือผ่านการซ่อมใหญ่มาแล้วอะไรแบบนี้